ความคืบหน้าที่แตงไทยท่าวุ้น
อายุสี่สิบห้าปีถูกยิงแล้วก็เผา

แต่ผลชนะสูตรตำรวจบอกเสียชีวิตเพราะถูกยิง

แตงไทยท่าวุ้งมีฉายานะครับ
ชื่อจริงก็คือนายสุวิทย์เกิดแก้วอายุสี่สิบห้าปีนะฮะ

ตอนนี้สามารถออกหมายจับคนร้ายได้สามคนแล้วนะครับ
ซึ่งทั้งสามคนนี้เนี่ยจะโผพันกับคดียาเสพติด
แล้วก็เคยก่อคดีอาทยากรรมด้วยนะครับ
ล่าสุดนะฮะเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ท่านผู้ชมดูนะฮะเป็นภาพวงจรปิดนี่ที่ถนนเลี่ยงเมืองลบบุรี
ตำบลกกโกอำเภอเมืองลบบุรีห้าทุ่ม คืนสิบห้ามกราคมวันเกิดเหตุ
จะเห็นว่าทางนายสุวิทย์หรือว่าแตงไทยท่าวุ้งเนี่ย เขาขับรถมาจอดรออยู่ตรงนี้เนี่ย
เป็นเวลาสิบสามนาทีนะฮะก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุจะขับรถมาถึง
แล้วจะเห็นคนสองคนลงจากรถ ซึ่งคาดว่าตรงนี้เนี่ยคือไปยิงนะฮะ
ไปยิงแตงไทยท่าวุ้ง มากันสามนะครับอีกคนอยู่บนรถนะฮะลงไปสองคน
หลังจากยิงเสร็จ ก็เข็นรถของผู้ตายไปจอดข้างทาง นี่คือเข็นไปนะเห็นไหม อ่านี่ ค่ะ
ใช้เวลาตรงนี้อยู่สองนาที
ทุ่มนะครับคืนสิบห้ามกราคม
แต่ก็มีรถคันอื่นผ่านไปผ่านมาอยู่บ้างนะ เห็นไหม ค่ะ
ที่ตำรวจบอกว่าบาดแผลจากการชนะสูตรเนี่ยคือเขาเสียชีวิตจากการถูกยิงนะฮะ
แต่เผารถเนี่ยเพื่ออำพลางคดีนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็ขับรถออกไปในรอบแรกนะสักหนึ่งนาทีนะครับ
คงจะเห็นว่ามีรถผ่านไปผ่านมาอยู่
จากนั้นกลุ่มรถคันก่อเหตุเนี่ยนี่ฮะ
ย้อนกลับมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
คาดว่าคงจะมาเช็ค ว่านายสุวิทย์หรือว่าแตงไทยท่าวุ้ง

ก่อนจะขับรถวนไปอีกรอบนึง

จะเป็นทิศทางมุ่งหน้าไปทางห้างโรบินสันลบบุรีนะครับ
ผ่านไปเกือบห้านาที
กลุ่มคนร้ายขับรถกลับมาอีกรอบนึง
มาที่รถของแตงไทยท่าวุ้ง
แต่รอบนี้มาจอดประกบคู่รถของผู้ตาย
แล้วลงไปเนี่ยไปราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผานะฮะ
ไม่รู้ว่าตะเตรียมไว้ก่อนแล้วหรือว่าพอขับรถออกไปแล้วก็
ให้ย้อนกลับมาเผารถของเขาดีกว่า
แล้วก็เป็นคลิปอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตั้งแต่เกิดเหตุเกิดคดีในวันแรกนั่นแหละ ค่ะ
ที่มีชาวบ้านมาเจอแบบไฟลุกท่วมรถคันนี้
พอแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบมาดับเพลิงกันเนี่ยก็เจอศพอยู่ในรถนะฮะก็คือนายสุวิทย์เกิดแก้วหรือว่าแตงไทยท่าวุ้ง
พอชนะสูตรอย่างละเอียดพบว่าเอ้าเขาไม่ได้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้เนี่ยเขาถูกยิงเสียชีวิต
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี้นะครับทำให้ตำรวจสามารถรวบรวมพยานหลักฐาน
และขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายสามคนนะครับทุกผู้ชมครับ
มีนายนุพลศรีมูลหรือว่านายอามอายุสามสิบสองปีซึ่งคนนี้ตำรวจบอกว่าเป็นมือยิงนะฮะ
นายนิคมบุญหนักหรือในต้นอายุสามสิบห้าปีและอีกคนนึงคือนายคัมภีร์ลาเหลาหรือในเหลาอายุยี่สิบหกปี
จากการสืบสวนของตำรวจทำให้ทราบว่าผู้ตายคือนายสุวิทย์กับกลุ่มผู้ต้องหา
ความจริงแล้วเขาเป็นกลุ่มเดียวกันนะฮะเป็นพักพวกกลุ่มเดียวกัน
นี่คือแตงไทยท่าวุ้งผู้ตายเนี่ยอยู่กลุ่มพวกนี้นี่แหละสี่คนเนี่ย ก็คือแก๊งเดียวกันว่างั้นเถอะ
เดียวกัน แล้วก็มีประวัติเกี่ยวพันเรื่องยาเสพติด ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยตำรวจเขาเรียกว่าเครือข่ายท่าวุ้ง
ท่าวุ้งหรือว่าแก๊งท่าวุ้งนี่แหละท้อทหารเนี่ย ค่ะ เครือข่ายท่าวุ้งนี่นะ
คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าทางคดีนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับเป็นภาพวงจรปิดจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในตัวเมืองลบบุรี ห่างจากจุดเกิดเหตุสี่กิโลเมตร
จะเห็นหนึ่งในคนร้ายไปซื้อน้ำมันที่ปั๊มนี้นะฮะ
เพื่อเอาไปราดแล้วก็จุดเผารถของผู้ตาย
นี่ฮะคนเสื้อสีเขียวคนนี้นี่แหละ ที่ลงมาจากรถไปซื้อน้ำมัน
คนนี้คาดว่าคือในเหล่านะฮะหนึ่งในสามผู้ต้องหา

แต่ว่ารอบสุดท้ายก่อนมาเผารถหายไปห้านาที
มาซื้อน้ำมันนี่นะฮะ คนที่อยู่ที่ปั๊มเนี่ยบอกกับตำรวจนะครับ
บอกว่าระหว่างที่คนร้ายมาซื้อน้ำมันเขามากันสามคนนะ
ได้ยินทั้งสามคนในรถคุยกันบอก
ถ้ามันตายแล้วเนี่ยกูเผาแน่
จากนั้นพอซื้อน้ำมันได้น้ำมันแล้วก็ขับรถออกไปนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าวัดบ้านไร่ในตะบนกกโก
ช่วงตีหนึ่งเสร็จนี่คือรถของคนร้ายนะครับ
ยังขับวนเวียนอยู่ในพื้นที่แถวนั้น
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ สี่ถึงห้า กิโลเมตร
คาดว่าคงจะรอฟังข่าว ว่าจะมีใครมาเห็นไหม
มาเจอรถเพลิงไหม้แล้วจะอะไรยังไงต่อ
วงจรปิดมุมนี้จะเห็นคนร้ายนะฮะ
เห็นรถคนร้ายมาจอดรออยู่ที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งของชาวบ้าน

ตอนนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะฮะ
แต่ตอนที่ก่อเหตุตอนที่จอดรถลงไปเจอกับผู้ตายเนี่ย
ไปยิงเขาก่อนจะจุดไฟเผาเนี่ย
ช่วงยี่สิบสามนาฬิกาหน่อย
นี่นะครับตอนนี้ก็คือขับออกไปนะฮะ

ตอนขับออกไปจะไปเจอผู้ตายคาดว่าจะเป็นการมาจอดรออยู่
คือจากการติดตามของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
พบว่ารถของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
หมายเลขทะเบียนผอพึ่งขอไข่สี่เก้าสามเจ็ดยังไม่ทราบหมวดจังหวัดนะครับ
ตำรวจก็ตรวจสอบข้อมูลได้ณขณะนี้นะฮะเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
แต่พอไปดูแล้วเนี่ยณขณะนี้พบว่าเป็นการสวมป้ายทะเบียนนะครับ
เพราะว่าถ้าเลขทะเบียนนี้นะหมวดอักษรกับหมวดเลขแบบนี้นะแม้จะไม่ทราบหมวดจังหวัด
แต่มันเป็นเลขทะเบียนของรถกระบะนะฮะ แต่รถที่คนร้ายขับมาก่อเหตุเนี่ยเป็นรถเก๋ง
ช่วงเช้าวันนี้พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าทางคดีนะครับ ที่สภ.เมืองลพบุรีนะครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบรถของผู้ตายด้วย นี่นะฮะเพื่อดูเรื่องของวิถีกระสุนต่าง
หลังจากผลการชนะสูตรอย่างละเอียดออกมาแล้วพบว่าผู้ตายเนี่ยเขาถูกยิงสองนัด
ซึ่งคาดว่าผู้ต้องหาจะมีปืนสองกระบอกนะครับ
จากการสืบสวนนะครับ คาดว่าคืนวันเกิดเหตุ
แตงไทยท่าวุ้งผู้ตายได้ขับรถไปทำงานที่สระบุรี
จากนั้นตอนที่กลับบ้านเนี่ย ได้นัดหมายกับกลุ่มผู้ต้องหามาเจอกันกลางทาง
คาดว่าอาจมีการหักหลังกันในเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวกับยาเสพติดหลักล้านเม็ด
ก็เลยมีการฆ่ากันแล้วก็เผาศพเผารถเพื่ออำพลางคดี
แต่ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าณขณะนี้ใครจะเป็นคนยิงกันแน่
แต่จากการสอบสวนพยานเชื่อว่าคนยิงน่าจะเป็น ในอามนะฮะที่เป็นคนขับรถ

จากการสืบสวนทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้ ทั้งผู้ เสียชีวิต นะครับ
แล้วก็ผู้ต้องหาที่หลบหนีทั้งสามคนเนี่ย เป็นคนอยู่กลุ่มเดียวกัน นะครับ
เกี่ยวพันกับการค้ายาเสพติด
ตอนนี้ สืบภาคนะครับสืบจังหวัดสืบโรงพัก
ได้แบ่งมอบงานกันเรียบร้อยแล้วใครติดตามยังไงยังไงนะครับ
คิดว่าจะคงได้ตัวในเร็ววันนี้ก็ขอฝากไปนะถ้า
ถ้าจะมอบตัวก็ให้รีบติดต่อมาหนีได้ก็หนีไปนะฮะ เราจับกุมได้แน่นอนครับ ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบประวัติของผู้ตายนะครับแตงไทยท่าวุ้งหรือว่านายสุวิทย์เกิดแก้ววัยสี่สิบห้าปี มีประวัติเกี่ยวข้องกับ
เรื่องของยาเสพติดนะครับทั้งจำหน่ายยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์ เพิ่งติดคุกแล้วก็พ้นโทษเมื่อปีหกสองนะฮะแต่ก็ยังมาอยู่ในวงการค้ายาเสพติดอยู่นะครับ ค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสามคนที่ถูกออกหมายจับแต่ละคนมีประวัติเคยจำคุกหลายคดี
ในอามที่คาดว่าเป็นมือยิงด้วยแล้วก็ขับรถด้วยเนี่ยนะฮะ
เคยถูกจับคดีฆ่าผู้อื่นเมื่อปีห้าหนึ่ง
ปีห้าสามก็ถูกจับคดีครอบครองยาเสพติด
ปีห้าหกถูกจับคดียาเสพติดอีกสองครั้ง
ปีห้าเจ็ดนี่ถูกจับ คดีผลิตอาวุธปืน
แล้วปีห้าเจ็ดก็ถูกจับอีกนะฮะข้อหาเรื่องของการมีสารเสพติด
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนนึงนะฮะ ในต้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ในต้นนี่เคยถูกจับคดียาเสพติด เมื่อปีห้าห้า

แล้วปีหกห้าถูกจับคดีครอบครองอาวุธปืน ในเหลาเคยถูกจับคดีครอบครองยาเสพติด
เพื่อจำหน่ายเมื่อปีห้าหกนะฮะซึ่งเมื่อปีห้าหกในเหลาเนี่ยอายุสิบหกปี
ค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่าตอนนี้ได้สั่งให้ฝ่ายสอบสวน
รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ติดตามเส้นทางการเงินของผู้ต้องหาทั้งสามคน
รวมทั้งผู้ตายด้วยเพื่อขยายผลเพิ่มเติมนะครับว่า เกี่ยวข้องกับใครอะไรยังไงบ้าง
ถ้าขยายผลไปถึงใครเนี่ย แล้วพบความผิดปกติ ก็จะไปอายัดทรัพย์ยึดทรัพย์เอาไว้ก่อน
คุณวิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับวันนี้ไปที่วัดปากคลองนะฮะ
อยู่ที่อำเภอท่าวุ้งนะครับ นำภาพของผู้ต้องหาทั้งสามคนที่ถูกออกหมายจับ
ไปถามจากญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ คือเขาเห็นภาพหมายจับของผู้ต้องหากันแล้วเนี่ย
บอกเขาไม่รู้จักเลยนะ ไม่รู้จักคนก่อเหตุเลยนะครับ แต่ว่ามีญาติคนหนึ่งบอกว่า
เป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมอยู่ห้องเดียวกันนะฮะ หลายสิบปีมาแล้วแต่ตอนนี้ ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว
เขาบอกเขาจำกลุ่มผู้ต้องหาได้ แฟนของผู้ตายยืนยันนะครับว่าไม่เคยเห็นไม่รู้จักกับผู้ต้องหาทั้งสามคนเลยนะครับ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าสามีเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด กับสามคนนี้ได้ยังไง
พอรู้ข้อมูลจากตำรวจก็ตกใจเหมือนกัน โดยเฉพาะที่ตำรวจบอกว่าสามีเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาบ้าเป็นล้านเม็ด
ไม่รู้ว่าเขาแอบไปทำตอนไหนเพราะเขาไม่เคยบอก รู้แต่ว่าสามีเนี่ย ทำงานก็คือปล่อยเงินกู้
ส่วนตัวเธอเองก็มีหนี้สินนะ คือไม่ใช่ว่าโอ้โหเธอร่ำรวยสุขสบาย
ถ้าสามีค้ายาบ้ายุ่งเกี่ยวกับแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ย เธอจะลำบากลำบลมีหนี้สินได้ยังไง
ถ้าตำรวจจะมาตรวจสอบขยายผลตรวจสอบทรัพย์สินอะไรยังไงเนี่ยมาได้เลย
ให้มาค้นบ้านค้นทรัพย์สินของเธอได้เลย ยืนยันว่าเธอไม่รู้เห็นกับเรื่องการค้ายาเสพติดของสามีจริงๆ
นี่ขนาดเงินจัดงานศพให้กับสามีเนี่ยเธอยังไม่มีเลยนะ
ต้องไประดมเงินจากญาติพี่น้องมาช่วยกัน
หมู่บ้านเราไม่เคยมีแบบนี้ประวัติเราไม่เคยมีเรื่องอย่างนี้เนาะ แล้วเรื่องเงินที่ตำรวจจะตรวจสอบเห็นว่ามีเงินสดเขาเก็บเงินสดอะไรกันอย่างเงี้ยครับก็คือไม่เคย ไปสืบได้นะเพราะว่าทางบ้านอะก็เราก็บอกแล้วนะว่าเราก็มีหนี้มีสินเราเราไม่ได้สบายนะรถลาเราก็ส่งนะมอทรงมอไซค์เป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีไม่มีเงิน ไม่มี
อยากถามจริงเลยว่าต้องเผาขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องเผาเลยเหรออืมคุยกันแบบไม่ได้หรือยังไง
ถึงขนาดเผาอะมันแรงมากนะมันแบบ โหดร้ายมากเออ
ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับทั้งสามคนนะครับถูกแจ้งสี่ข้อหานะครับท่านผู้ชมครับ
คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนซ่อนเร้นหรือทำลายศพ
เรื่องของอาวุธปืนด้วยนะครับแล้วก็เรื่องการวางเพลิงเผาทำลายทรัพย์ด้วยนะฮะ
ตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่นะครับยังจับไม่ได้นะครับ
เพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอทไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก